ทีนี้มาดูเรื่องสัตว์อย่างงูเหลือมบ้างค่ะ
คราวนี้ชาวบ้านเขาเห็นงูเหลือมหกตัวมานอนผึ่งอาบแดดอยู่
ก็ร้อนถึงเจ้าหน้าที่สิคะกู้ภัยต้องไปจับ
ปรากฏว่าจับได้ห้ารอดไปหนึ่งค่ะ
นี่เป็นกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานก็ช่วยกันแหวกโพงหญ้า

มันไปนอนอาบแดดเรียงกันหกตัวบริเวณนี้ค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยมายืนดูยืนลุ้นกัน
ตรงนี้เนี่ยเป็นทุ่งย่าข้างบ้านของนางสมนึกบุตรดีนะคะ
อยู่ที่ปราจีนบุรีที่ตำบลประจันตคามค่ะ

ยังนอนกันอยู่หกตัวเลยเจ้างูเหลือมเนี่ย
แต่พอโทรมาเสร็จแล้วปั๊บกู้ภัยมาถึง
มันหนีค่ะหนีเข้าป่าไปเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปแหวกพงหญ้าจับทีละตัวอย่างทุลักทุเล
แล้วจับมาได้ตัวหนึ่งนะคุณยาวเกือบสามเมตรแน่
ใช้เวลาจับเป็นชั่วโมงถึงจะได้ตัวหนึ่ง
ท้ายที่สุดจับได้เกือบครบ
ที่บอกว่าเกือบครบเพราะอะไรได้ห้ารอดไปหนึ่ง
ตัวที่รอดไม่รู้ว่าเป็นจ่าฝูงหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกว่าก่อนที่จะมานอนเรียงกันแบบนี้
งูเหลือมกลุ่มนี้มันก็ไปขโมยกินไก่
กินสุนัขของชาวบ้านจนรู้ว่าคงอิ่มอะค่ะ
สุดท้ายกู้ภัยจับใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แล้วคุณคิดดูนะตอนที่ปล่อยไปเนี่ยนะ
แทนที่มันจะเลื้อยไปคนละที่คนละทางใช่ไหม
มันเหมือนกับแบบเลื้อยแล้วต่อแถวเป็นขบวนรถไฟ
เหมือนจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้